เนี่ยไม่อยากเป็นข่าวหลังจากเกิดเรื่องดราม่ามาตลอดเพียง
ว่าขอให้มีสติพร้อมให้กำลังใจและขอให้ทุกอย่าง
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนักร้องชื่อดังเนี่ย

จนมีการวิภาควิจารณ์กันไปอย่างกว้างขวางเนี่ยนะฮะ

ทางนายอภินันสุวรรณเกต

ของเจนี่เนี่ยได้กล่าวทางโทรศัพท์มือถือว่าตนเองไม่สะดวกที่จะให้ข่าว
เนื่องจากเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของลูก
และไม่อยากไปรบกวนกวนใจลูกอีกนางว่าอย่างนั้น
ก็ถามว่าเนี่ยหลังจากที่แบบว่าเจนี่เกิดเรื่องราวมากมายได้มีโอกาสคุยกับลูกสาวตัวเองบ้างไหม
เขาก็บอกว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้โทรหรือพูดคุยอะไรกับลูกทั้งนั้นเพียงแต่ได้แชททางไลน์
ก็ไลน์ไปหาลูกสอบถามว่าความเป็นอยู่เท่านั้นแหละแล้วก็บอกให้ลูกมีสติแล้วก็เป็นกำลังใจให้ลูกตลอด
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นต่างนานาไม่ขอพูดในฐานะพ่อเพราะพ่อบอกว่าพ่อไม่รู้ว่าเป็นมาอย่างไร
และตนก็ไม่อยากจะรู้เรื่องนี้ด้วยเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะฮะแล้วก็ยังบอกลูกอีกว่า
ขอให้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันในขณะนี้
แต่เขาบอกเขาเป็นพ่อเนาะเขาก็รักลูกเหมือนเดิมพ่อเขายังบอกว่ามีสื่อต่างตอนนี้ติดต่อเขาไปเยอะมาก
อยากเจอเขาเยอะมากอยากให้พ่อเนี่ยมาออกรายการให้มาออกรายการแต่ตนเนี่ยจะปฏิเสธไปหมดและไม่เคยไปออกรายการอะไรทั้งนั้น
ซึ่งมีทั้งบางตอนนี้เขาบอกว่าที่ไปรอที่บ้านเขาก็มีทั้งทีวีมีนักข่าวเนี่ยเยอะเยอะมาสอบถามเขาสอบตลอดว่าเฮ้ยเรื่องที่เกิดขึ้นกับลูกจะให้เหมือนแบบ
ไปให้เล่าอีกว่าพ่อกับลูกทะเลาะกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ออกมายืนยัน ฮะ เคยมีปัญหากันตอนนั้นถูกไหม
เขาบอกเขาไม่มีวันพูดอยู่แล้วนั่นก็ลูกเขาเขาก็พูดอย่างนั้น นะฮะเขาบอกว่า ทุกคนเนี่ยตนก็บอกไปว่าไม่สะดวกที่จะให้ข่าวขออยู่อย่างนี้ดีกว่า พ่อน่ารักเห็นไหม
เมื่อถามมาว่าตนก็บอกกับทุกคนอย่างนี้และขอเป็นกำลังให้ใจให้ลูกอยู่ห่างๆคือก็ไม่ไม่ไม่ไม่ได้โทรไปให้กำลังใจหรืออะไรเขา นะฮะ อะ โอเคนะครับ